ในสื่อสังคมออนไลน์หลังจากที่ทราบข่าวก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้า
หลายคนก็ออกมาโพสต์ข้อความไว้อาลัยรวมถึงภาพต่างๆด้วย
ไปดูในสื่อสังคมออนไลน์กันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของคนใกล้ชิดกันก่อนนะคะ
เมื่อน้องชายของนาวาอากาศตรีพิสิทธิเตชเซนทราบข่าวการจากไปของพี่ชาย
ก็ได้กล่าวเพียงสั้นว่า ไม่เสียใจครับ เราคือทหาร
แล้วก็ได้มีการพูดคุยทางโทรศัพท์กับคุณพ่อด้วยนะคะ
เพียงสั้นเช่นเดียวกันว่าไม่ต้องเสียใจนะครับพ่อ
ส่วนเพื่อนค่ะก็เข้ามาโพสต์ข้อความไว้อาลัยผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวของ
เรืออากาศเอกอลงกรจันกระจ่าง แล้วก็พันจ่าอากาศเอกวิสุทธิพุทธรักษา
อย่างผู้ใช้งานเฟซบุ๊ครายนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็มีการเขียนข้อความ
ขอแสดงความเสียใจแด่เพื่อนช่างเครื่อง สามหก ทอ และนักบินทั้งสองคน
ส่วนแฟนเพจเฟซบุ๊คของหน่วยงานทหารค่ะก็ออกมาพร้อมใจกันโพสต์ข้อความไว้อาลัยต่อ
เหตุการณ์ครั้งนี้เริ่มจากมาดูกันที่แฟนเพจเฟซบุ๊คของกองทัพอากาศกันก่อน
หลังจากที่ได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าก็ภาพที่ปรากฏคือแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นโทนสีขาวดำ
ซึ่งเป็นภาพสัญลักษณ์ของทหารอากาศ แล้วก็ภาพเครื่องบินสามลำที่เตรียมทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
เพื่อไว้อาลัยแด่ทหารทั้งสามนาย พร้อมกับข้อความว่า
เราจะจดและจำชื่อเสียงและวีรกรรมของท่านไว้ตราบเท่านานค่ะ
แล้วก็ไว้อาลัยแด่เหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
เมื่อเช้าตรู่วันนี้เพื่อนของทหารหนึ่งในสามนาย
ยังนำปลาแซลมอนมาจากลบบุรีมาให้แม่ครัวที่เทศบาล
ทำข้าวต้มปลาแซลมอนเลี้ยงทีมงานอยู่เลย
เพราะมีความหวังว่าวันนี้เราจะได้เจอเพื่อนรัก
ปิดท้ายด้วยข้อความอาลัยจากแฟนเพจเฟซบุ๊ก
และช่างเครื่องฮิวอี้พวกเขากลับบ้าน
ปฏิหารไม่มีจริง